เอริยาจุธานุการเป็นผู้นำร่วมนะครับ
ติดตามพร้อมกับข่าวกีฬาอื่นที่น่าสนใจกันครับ
โปรเมเอริยาจุธานุการนักกอล์ฟหญิงมือสองของโลกชาวไทย

ส่วนพรอนงเพชรล้ำทำสามอันเดอร์พาร์
อยู่อันดับ สามสิบห้า ร่วม

มือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ของโลกจากญี่ปุ่น

มือหนึ่งของโลกจากโรมาเนียพบกับไคอาคาเนปิมือ สี่สิบสี่ จากเอสโตเนียครับ

การแข่งขันจะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก สิงหาคมนี้นะครับ
และมีผู้เข้าร่วมมากกว่า

จุดสตาร์ทเริ่มจากบริเวณถนนสนามชัย
และเข้าเส้นชัยที่บริเวณเสาชิงช้า

มาลาทอน สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร

และมินิมาราทอน สิบ กิโลเมตรครับ
ฟุตบอลเยาวชนอินเตอร์ฟุตบอลอาคาเดมี่

ผู้ปลูกบ้านน้องพีแม่นคานนะครับ

เน้นการเล่นที่มีสปิลิตและมีน้ำใจนักกีฬา
รวมทั้งเปิดโอกาสให้น้องที่มีความสามารถ

และหวานอรุณภาพานิจรูน

Brand Ambassador ของการแข่งขัน
จักรยานระดับนานาชาติ รายการ Bangkok Bank Cycle Fest

ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายน

พัทยาแข่งขันกันเจ็ดประเภทนะครับ
ระยะทางตั้งแต่ สิบสองถึงหกสิบสอง กิโลเมตร

และดนตรีให้ผู้ร่วมงานได้เพลิดเพลิน

ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนครับ